แล้วก็ต้องจับตานะคะบรรดาบิ๊กเนมของพรรคต่างๆนะคะ ฮะโอ้
ที่วันนี้เนี่ยก็ต้องมาให้กำลังใจ ผู้สมัครสสของแต่ละพรรคกันนะคะ ครับ
มาเชียร์กันตอนที่จับเบอร์ผู้สมัคร
และวันนี้ต้องบอกว่าถ้าใครไม่เคยเห็นลุงตู่พลเอกประยุทธ์ร้องเพลงกลางรายการ
ก็ต้องบอกว่าชมที่ไทยรัฐทีวีเท่านั้นเลยนะคะ
นี่บรรยากาศนะคะในช่วงที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อันนี้ว่าที่แคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะ
นี่ก็เป็นหนึ่งในแกนนำที่ไปให้กำลังใจผู้สมัครที่อาคารกีฬาเวทสองด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าก่อนที่จะไปยังสถานที่ที่รับสมัครเนี่ย
ก็ไปรวมตัวกับ ผู้สมัคร ของพรรค ตรง สำนักงานว่าที่ผู้สมัครเขตดินแดงพญาไทก่อน สามสิบสามคนสามสิบสามเขตใช่ไหม
ระหว่างผู้สื่อข่าวก็สังเกตนะ
ระหว่างที่พลเอกประยุทธ์ก้าวลงบันไดสำนักงานจะไปขึ้นรถแห่
เพื่อที่จะเดินทางไปสถานที่สมัครเนี่ย
ปรากฏว่ามีจังหวะหนึ่งเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
มีจังหวะหนึ่งที่นี่ค่ะเกิดสะดุดบันได
เนี่ยค่ะจังหวะนี้นะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในตนเองเพราะว่าการพัฒนาประเทศนั้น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
จนถึงตรงนี้ก็ยังมีความสุขอยู่ มีคำถามอะไรไหมเล่าทุกอย่างการทำงานไม่ได้อยู่ที่คำพูดแบบพูดอย่างนั้นจะทำอย่างนี้แล้วทำได้ไหมล่ะ แล้วใครเป็นคนทำมาก่อนผมเนี่ยรู้วิธีทำต่อแต่เลือกใครก็ตามท่านต้องเลือกพรรคหรือเลือกคนที่สามารถที่จะบริหารสถานการณ์วิกฤต
ของประเทศให้ได้ คนที่จะเป็น

ถ้าไม่เคยทำจะทำไม่ได้ เชื่อมั่นผม ครับ
นี่ค่ะมาเป็นนักการเมืองเลยนะคะ
วันนี้เต็มตัวเลยนะคะพลเอกประยุทธ์เนี่ยยังร้องเพลง
เพลงชื่อลุงตู่อยู่ไหนใช่ไหมคะ ครับผม
ร้องกลางรายการเลยค่ะ ฮะ
ลุงอยู่ลุงตู่อยู่ไหนลุงตู่ที่ไหนเมืองไทยสร้างชาติ

ครับ ยุได้แค่นี้ฮะ ครับผม หรือยาวกว่านี้เหรอคะ
พูดถึงพลเอกประยุทธ์แล้วก็ต้องมีอีกท่านหนึ่ง
ต้องคู่กันเลยนะคะก็ต้องลุงป้อมบ้างนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ

วันนี้ก็มาให้กำลังใจผู้สมัครของพรรคเหมือนกัน
พลเอกประวิตรเนี่ยมาถึงตอน แปดโมงสิบนาทีนะคะ
เท่ากับจำนวนสสเขตครั้งที่แล้วคือ สิบสอง ที่นั่ง
แต่พอถามถึงแนวนโยบายของพรรคพลเอกประวิตร
ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่หรือเปล่า

เราทำเพื่อประชาชนนะครับ
ผมไม่ได้คิดอะไรอะ หลังจากนี้เราเน้นว่าจะชูนโยบายอะไร
เพื่อที่จะตั้งเป้าว่าเรา ตอนนั้นนโยบายผมบอกไปหมดแล้วนะครับไม่ต้องอะไรอีกแล้วครับถาม ถามอย่างนี้ไม่ไหวเลยครับถามซ้ำซากนะครับ ต้องครับเมื่อสักครู่นี้พลเอกประยุทธ์บอกว่าเรื่องการดีเบตอะผมถาม
ไปว่าจะดีเบตไหมเนี่ยบอกว่าขอคิดดูก่อนครับลุงป้อมคิดเรื่องนี้ไงบ้างฮะ ผมก็ยังไม่ได้คิดเลยครับ
มองว่าถ้าเราไม่ขึ้นดีเบตเราจะเสียรังวัดในการ

เพราะว่าผมผมไม่ใช่นักโต้วาทีนะครับ
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์ค่ะ ไปดูประชาธิปัตย์กันบ้างนะคะครับ
ประชาธิปัตย์บอกว่ามั่นใจในการเลือกตั้งครั้งนี้
เพราะว่าเขาบอกประชาธิปัตย์เองก็ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องมาตลอดสี่ปี
แล้วเสียงตอบรับก็ดีโดยเฉพาะในเขตกอทม.
ดูได้จากการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมถึงแม้ไม่ได้รับเลือกตั้ง
แต่ก็มาเป็นที่สองนะแล้วก็การเลือกตั้งสกก็ได้มาถึงเก้าที่นั่ง

ภูมิใจไทยค่ะคุณพุทธิพงศ์ปุณการหัวหน้าทีมกทม.
บอกว่าพักมีความพร้อมมากและมั่นใจว่านโยบายของพักทำได้จริง
โจทย์ประชาชนตอบคำถามประชาชนได้
ส่วนที่ผ่านมาแม้ว่าพักภูมิใจไทยจะไม่มีสสในกทมมาก่อน
ก็มองว่าไม่ใช่เรื่องยากอะไรและถือเป็นโอกาสด้วย
เป็นโอกาสที่ดีมากกว่าค่ะ